ขยับต่อไปที่อุดรธานีกันหน่อยคุณผู้ชมครับเกิดเหตุสลดครับลูกชาย

คว้าตุ๊กตาปูนปลาสเตอร์เป็นรูปหมู
คาดว่าน่าจะเป็นเขานี่แหละเพราะอยู่กับแม่แค่สองคน
ทุบหน้าแม่ จนแม่ตายครับ
ตำรวจโรงพักหนองแสงพร้อมกับเจ้าหน้าที่ก็ไปตรวจสอบนะครับ รับแจ้งว่ามีคนถูกทำร้ายจนตายบ้านหลังนี้แหละครับ เป็นบ้านปูนสองชั้นรั้วรอบขอบชิดนะครับ พื้นที่ประมาณสองไร่พบร่างของคุณยายมะลิ ค่ะ
นอนตายจมกองเลือดแล้วก็มีลูกชายของยายมะลิชื่อว่าในจ่อย
มีอาการทางประสาทนั่งอยู่ในห้องโถงด้วย
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงสายที่ผ่านมานะครับ
สภาพศพนี่ก็ผมขออนุญาตไม่ลงรายละเอียดก็แล้วกันนะฮะ
แต่คือเละอะโดยเฉพาะบริเวณส่วนช่วงหัวเนี่ย
ตรวจสอบโดยรอบครับพบร่องรอยการต่อสู้
พบปูนปลาสเตอร์เป็นรูปหมูเปื้อนเลือดตกอยู่หนึ่งชิ้น
มีปูนปลัสเตอร์เด็กผู้หญิงรูปไก่ที่มีรอยแตกด้วย
นี่ครับปูนรูปหมูตุ๊กตารูปหมูเป็นปูนมีน้ำหนักนะ

ว่านี่อาจจะเป็นอุปกรณ์ที่เขาใช้ในการทำร้ายแม่หรือเปล่า

สอบถามลูกชายของผู้ตายก็คือในจ่อยนั่นแหละฮะ

คือบอกว่าผมไม่ได้ฆ่าแม่

บอกว่าไปคุยต่อที่โรงพักพามาที่โรงพักนะครับ

บอกผมก็เสียใจที่แม่ผมตายนะ
คือแม่ผมที่ผ่านมาเขาไม่ได้ด่านะ

ก็อยากบอกแค่ว่าเออถึงฝั่งฝัน

ถึงฝั่งโอ้โหอันนี้ไม่เรียกถึงฝั่งนะคะ
อันนี้ชาวบ้านเรียกเรียกตายโหงนะคะ

แล้วก็มีอาการแปลกแบบนี้ฮะลองฟังครับ

จมมาซื้อ แล้วแม่เสียไปแล้วนี่

ตอนกลับไม่ได้บอกอะไรแต่ตอนก่อนหน้านั้นที่นักข่าวถาม
ก็คือสิ่งที่อยากบอกกับแม่ก็อายุวรรณสุขภาระ
นะฮะ น้องสาวของผู้ตายอะคุณยายเจษดาครับ มาบอกว่าตอนเช้าจะมาพาผู้ตายเนี่ยไปทำบุญขึ้นบ้านใหม่ ค่ะ
น้องสาวอยู่ในหมู่บ้านนั่นแหละมาถึงก็เจอในจ่อยยืนอยู่หน้าบ้านแล้วบอกว่า
แม่เขานอนไม่ตื่นแล้ว ก็เลยขอเข้าไปดูแต่ว่าจ่อยเนี่ยบอกว่าทำกุญแจบ้านหายอะสิอืม
เดี๋ยวไปเอาบันไดอลูมิเนียมมาให้นะเนี่ย ปีนข้ามรั้วหลังบ้านเข้าไปก็ไปเจอร่างของพี่สาวนอนตายครับ
คือถูกฆ่าอย่างโหดเยี่ยม คือในมุมของน้องสาวผู้ตายก็คาดว่าน่าจะเป็นหลานนี่แหละ
เพราะป่วยจิตเวทมาสิบกว่าปีแล้วเคยถูกจับไปบำบัดแล้วด้วยนะครับ
มีอาการคุ้มคลั่งที่คาดว่าเป็นหลานก็คือลูกของผู้ตายเป็นคนทำเนี่ย
เพราะว่าอะไรจะอยู่กับผู้ตายสองคน
แล้วถามย้ำแล้วว่าใครทำร้ายแม่ก็บอกไม่รู้บอกแค่ประโยคเดียวเลย
แม่ตายแม่ตาย แล้วถามว่าขาดยาหรือเปล่า
ก็คิดว่าไม่น่าขาดนะกินยาเป็นประจำแต่ชอบพูดคนเดียวแล้วคุมตัวเองไม่ได้
แล้วลองดูฮะภาพด้านซ้ายนี่อะไรเนี่ย
นี่คือภาพที่น่าจะเป็นเหมือนกับรอยแผลหรือคราบเลือดหรือเปล่า

อาการของแกอย่างนี้น่าจะเป็นการอาการขาดยาแน่ๆไม่ยืนกิน

แต่ว่ามัน โรคแบบนี้เขาบอกว่าถ้าถ้ามันเป็นใกล้วันศิลป์หรือในวันศิลป์เนี่ย
นะวันศีลวันพระเนี่ย มันจะขึ้น อืม
อาการของเขาถ้ามันจะเป็นเนี่ยเขาจะบอกว่าเขาไม่ค่อยสบาย
เหมือนจะมีคนมาเนี่ยบางทีเขาก็จะเดินพูดคนเดียวถ้า ถ้าใกล้วันพระ เรื่อง
แล้วเราได้เค้นถามเขาไหมว่าทำไมทำกับแม่อะไรอย่างนี้
เราก็จะไม่พูดกับเขามากก็รอให้ตำรวจเอาไปสอบปากคำ
คุณผู้ชมครับผู้การจังหวัดอุดรธานีครับ
ท่านผู้การลงเองนะตรวจสอบร่างกายของลูกชายผู้ตายแล้ว
ตรวจสอบข้อมูลก็พบว่าป่วยจิตเวทจริง
และนี่ฮะร่องรอยแผลที่นิ้วก้อยด้านขวาครับ
ก็เดี๋ยวคงต้องไปตรวจสอบเพิ่มเติมแต่เบื้องต้นก็คาดว่า
น่าจะเกิดจากการใช้ปูนปลาสเตอร์รูปหมูอะรูปปูน
ปลาสเตอร์หมูขึ้นมาคู่ขนานเลยครับ ปูนปลาสเตอร์รูปหมูที่
เปื้อนเลือดน้ำหนักสักหนึ่งกิโลตอนที่ทุบหน้าของแม่หลายครั้ง
ก็เลยทำให้แผลเนี่ยอาจมาเกิดขึ้นที่นิ้วของเขาไอ้
เจ้ากระปุกนี้เป็นที่มาของแผลที่นิ้วก้อยฮะ ทีมงานขึ้นภาพ
คู่เลยครับ ก็เลยมั่นใจว่านี่แหละนี่แหละน่าจะเป็นคนก่อเหตุ
และมีประวัติป่วยจิตเวชด้วย เมื่อวานนี้คนก่อเหตุก็อาการไม่
ค่อยดีก็เลยไปพบแพทย์ที่โรงพยาบาลศูนย์อุดรธานีตรวจสอบว่า
เสพยาหรือเปล่าไม่ได้เสพนะฮะฉี่ไม่ม่วงครับจะดำเนินคดี
กับผู้ก่อเหตุได้หรือไม่อย่างไรในเบื้องต้นก็แจ้งข้อกล่าว
หาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาก็คือฆ่าพ่อฆ่าแม่บุปการีนะครับส่ง
ฝากขังให้แพทย์วินิจฉัยอาการอีกครั้งเพื่อให้ลงความเห็นยืนยัน
ว่าช่วงตอนที่เขาก่อเหตุกับแม่เนี่ย ตอนนั้นมีสติไหมรู้
ผิดชอบชั่วดีหรือเปล่าคือถ้ามีอาการป่วยจิตเวทจริง การ
ดำเนินสำนวนเนี่ยจะต้องหยุดเอาไว้จนกว่ารักษาอาการจนหาย
หรือว่ามีสติจึงจะเริ่มสำนวนคดีต่อครับ หากความเห็นทาง
บอกว่าเขายังมีสติดีอยู่ ไม่ได้ป่วยจิต ก็ต้องซัด
กันไปตามกฎหมายแล้วฮะนี่ครับ